ไปที่เรื่องราวของการเปิดตัวสโมสรต่างกันบ้างนะครับ
ความพร้อมก่อนที่ศึกไทยลีกนั้นจะเปิดฉากขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ครับ
ที่สนามศรีนครลำดวนนะครับศรีสะเกษรองแชมป์โตโยต้าลีกครับ
ปีล่าสุดก็จัดการเปิดตัวสโมสรในการสู้ศึกไทยลีก
ฤดูการที่จะถึงนี้นะครับโดยมีนายธเนศเครือรัฐประธานสโมสร
พร้อมด้วยสตาร์ฟโค้ดแล้วก็นักเตะ มาร่วมงานครับ
ข้างนะครับแฟนแฟนบอลก็มากันอย่างคึกคักเลยครับ
ปรีอันตรายนั้นสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบชิงโตต้าลีกครับในปีที่ผ่านมา
และปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงทีมด้วยการดึงโบซิด้าบันโดวิชเข้ามาคุมทีมนะครับ
อดีตกุญซื้อของบุรีรำแล้วก็บีซีเทโรครับ
นี่คือรัฐประธานสโมสรของทีมประกาศต่อหน้าแฟนบอลว่าตอนนี้สภาพทีมสมบูรณ์มาก
มั่นใจปีนี้จบอันดับด้วยเลขตัวเดียวแน่นอน
อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานคือสโมสรนั้นเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ของทีมให้เห็นเป็นครั้งแรก
โดยชุดเย่ายังเป็นสีส้มส่วนชุดเยือนเป็นสีเขียวนะครับ
ซึ่งขออภัยเป็นสีขาวนะครับซึ่งปีนี้ทีมผลิตชุดแข่งขันเองอีกด้วยครับ
สำหรับศรีสะเกดมีโปรแกรมในการประเดิมศึกไทยลีกด้วยการออกไปเยือนสุพรรณบุรี เอฟ ซี
สุโขทัยกันบ้างนะครับทีมน้องใหม่ของศึกไทยลีกล่าสุด
นายสมศักดิ์เทพสุธินนะครับประธานสโมสรพร้อมด้วยผู้บริหารนักเตะสตาฟโค้ชแล้วก็แฟนคลับ
ร่วมกิจกรรมในการวิ่งแก้บนหลังจากทีมสามารถคว้าสิทธิ์ในการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกได้
กิจกรรมก็มีการไหว้พระนะครับเก้าวัดนะครับระยะทางกว่า สิบแปด กิโลเมตรนะครับ
ก็ผ่านหลายวัดสำคัญในจังหวัดพร้อมวันนี้มีการเปิดตัวนักเตะประจำฤดูกาล สองพันสิบ